ทีนี้คุณผู้ชมคะสรุปเรื่องราวของสงกรานกันที่เรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ
ในช่วงห้าวันที่ผ่านมาสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมีอะไรยังไงบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้วันเดียว สิบห้า เมษายน เกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยห้าสิบสอง ครั้งค่ะ
ผู้เสียชีวิต หกสิบเก้า ศพนะคะบาดเจ็บ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
รวม ห้า วันอุบัติเหตุสะสมกว่า สามพัน ครั้งค่ะ
ผู้เสียชีวิต สามร้อยยี่สิบสาม ศพ บาดเจ็บกว่า หนึ่งพัน สามพันหนึ่งร้อย รายนะคะ
จังหวัดนครราชศรีมายังคงเป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุด
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสูงที่สุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งทางด้านของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือสปท.ก็เน้นย้ำให้แต่ละจังหวัดเนี่ยดูแลประชาชนในช่วงของการเดินทางด้วยนะคะ
รณรงค์ให้ประชาชนขับช้าเปิดไฟหน้าคาดเข็มขัดนิรภัย
สำหรับสถิติการตรวจพบผู้กระทำความผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาทด้วยการดื่มแล้วขับขี่
เมษายนวันเดียวเนี่ยค่ะมีการกระทำความผิดในส่วนของรถจักรยานยนต์ ห้าหมื่นสองพัน กว่าครั้งนะคะ
เจ้าหน้าที่ยึดใบอนุญาตขับขี่ไว้เกือบ สามพัน ราย ยึดรถกว่า สองพัน คัน ส่งคนทำผิดไปดำเนินคดีกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน คน
ส่วนรถโดยสารสาธารณะรถยนต์ส่วนบุคคลมีการกระทำความผิดกว่า สามหมื่นแปดพัน ครั้ง
ยึดใบขับขี่ไว้กว่า สามพันห้าร้อย ราย ยึดรถยนต์กว่า แปดร้อย คัน แล้วก็ส่งตัวคนทำความผิดไปดำเนินคดีกว่า สองหมื่นสี่พัน คนนะคะ ครับ
ทีนี้พอรวมทั้ง ห้า วันนะคะในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการเรื่องของการดื่มแล้วขับเนี่ยนะคะ กว่า หนึ่งหมื่น คันแล้วนะคะ
ดำเนินคดีกับคนที่ทำผิดทั้งรถจักรยานยนต์ รถโดยสารสาธารณะ รถยนต์ส่วนบุคคล รวมแล้ว ห้า วันกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนแล้วค่ะ
จะสองแสนแล้วนะเนี่ย เยอะมากจริง
เขาก็จะรวม การสถิติอะไรต่างแล้วก็มาตรการต่างถึงสิบเจ็ดเมษายนนะช่วงเจ็ดวันระวังอันตราย
นี่ขนาดเขาตั้งด่านคุมเข้มนะบางคนยังไปโพสต์ว่าเจ้าหน้าที่ตั้งด่านทำไมทำให้เขารถติดเสียเวลาอะไรนี่ถ้าเขาไม่ไม่ดูแลนี่

ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในช่วงของการเดินทางนะคะ